คุณผู้ชมคะในวันนี้นะคะถือว่าเป็นวันครบรอบหนึ่งปีการจากไปของคุณสิงห์มุสิกพงศ์
ซึ่งถือว่าเป็นการสูญเสียบุคคลที่สำคัญในวงการเพลงไปเลยนะคะ ใช่ค่ะ
ล่าสุดค่ะในวันนี้นะคะเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาครอบครัวมุสิกพงศ์ได้ทำบุญนะคะ
เพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญสุขุศลให้กับคุณสิงห์ค่ะ
ครอบครัวมุสิกพงศ์นำโดยคุณพ่อวีรการและคุณแม่ศรีวิไลพร้อมด้วยพี่ชายแชมป์วีรพัฒน์
และน้องชายเสือวีรวิทย์จัดงานทำบุญครบรอบหนึ่งปีแห่งการจากไปของสิงห์
มือกีต้าวงสควิตแอนิมอลขึ้นที่วัดสะเกตราชวรมหาวิหาร
โดยมีพี่น้องในวงการเพลงอย่างวินสควิตแอนิมอลพี่ชายร่วมวง และเพื่อนซี้เป้อารักษ์
รวมถึงอดีตแฟนสาวเฟย์พรปวีมางานทำบุญ ซึ่งพี่ชายและน้องชายของสิงห์ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน
ว่าเหมือนสิงห์ยังไม่ได้จากไปไหน ทุกวันนี้ห้องนอนของเขาก็ยังคงมีของใช้ทุกอย่างวางอยู่เหมือนเดิม
โดยมีคุณแม่คอยเข้าไปทำความสะอาดให้ ซึ่งตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ยังคงทำใจไม่ได้กับการจากไปของลูกชายคนกลาง
แต่สิ่งหนึ่งที่ครอบครัวทำให้ได้คือการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับน้องชาย รวมถึงจัดตั้งมูลนิธิสิงห์มุสิกพงศ์เพื่อการดนตรี
ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างใกล้เสร็จสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว หากได้เลิกเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่จะรีบแจ้งให้ทุกคนทราบทันทีค่ะ
ต้องผ่านหน่วยงานของรัฐหลายหน่วยครับ
มันก็เพิ่งจะเสร็จเพิ่งได้ใบมาเมื่อสัก
ถ้าจำไม่ผิดปลายเมษาไม่ก็พฤษภาครับ

แล้วก็จะมีเรื่องทำเรื่องพวกภาษีเรื่องอะไรอย่างนี้
ก็พอเป็นชิ้นเป็นอันเป็นรูปปุ๊บ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้งกันให้ทราบอีกทีนึง
สิงตั้งแต่เด็กประวัติสิงห์อะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าคือมูลนิธิหลักก็คือจะช่วยเรื่อง
และได้เผยกับสื่อมวลชนว่ายังคงรักและคิดถึงน้องชายร่วมวงอยู่ตลอดเวลา
แต่ไม่ว่าอย่างไรก็จะพยายามผลิตผลงานเพลงออกมาให้แฟนๆที่รักสิงห์ได้ฟังกันอย่างแน่นอนค่ะ